ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราจะไปดูเรื่องของเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่มีความเคลื่อนไหวอยู่หน่อยนะฮะเ พราะว่าวันนี้นะครับมีการปล่อยตัวแกนนำนะครับตามข่าวที่ออกมานะบอกว่าจะปล่อยตัวแต่ว่าณขณะนี้นะครับยังไม่มีหมายปล่อยตัวนะครับส่วนความคืบหน้าความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามจากรายงานสดของคุณจิรายุทธบุญชู ค่ะค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้นะครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครยังไม่มีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมนะครับเนื่องจากยังไม่มีหมายปล่อยตัวจึงต้องรอให้ครบกำหนดฝากขังในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับโดยศาลยืนยันว่าจะไม่มีการอายัดตัวในคดีอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
และนายเอกชัยหงกังวานเนื่องจากทั้งสี่คนถูกคุมขังเกือบยี่สิบวัน
และทั้งหมดจะได้รับการปล่อยตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในคืนนี้ครับ
โดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพยังไม่สามารถปล่อยตัวทั้งสี่คนได้นะครับ
เนื่องจากยังไม่ครบกำหนดฝากขัง ซึ่งจะครบกำหนดในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ
โดยขณะนี้ทั้งสี่คนอยู่ในจุดที่เตรียมปล่อยตัวแล้วครับ สำหรับนายอานนท์นำพานะครับ
ถูกดำเนินคดีสองคดีนะครับคดีแรกกรณีการชุมนุมปราศัยร่วมกับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และท้องสนามหลวงในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
โดยถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก อีกทั้งยังมีการใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ความผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะพรบควบคุมโรคและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินครับ
ส่วนนายสมยศพฤกษาเกษมสุข อดีตนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสอง
และแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาถูกตำรวจสนลาดพร้าวแสดงหมายจับในข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
ยุโยงปลุกปั่นจากการชุมนุมบริเวณสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ
ขณะที่นายสุรนาถแป้นประเสริฐนักกิจกรรมสิทธิเด็กและเยาวชนและนายเอกชัยหงส์กังวานที่ชูสามนิ้ว
ขณะที่มีขบวนเสด็จเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ วรรคสอง
ผู้ใดกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีครับ โดยนายอานนท์ถูกคุมขังสองคดีรวมสิบเก้าวัน
ส่วนนายเอกชัยกับนายสมยศถูกคุมขังรวมสิบแปดวันและนายสุรนาถถูกคุมขังรวมด้วยกันทั้งสิ้นสิบสามวันด้วยกันครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทนายความสิทธิมนุษยชนยังระบุอีกว่ากรณีนี้นะครับ
แตกต่างจากการปล่อยตัวเพนกวินไม้และรุ้ง
ซึ่งเรือนจำปล่อยตัวทันทีในช่วงเวลาสามทุ่มนะครับ
เนื่องจากได้ครบเวลาฝากขังเวลาสองทุ่มของวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะเดียวกันนะครับนางสาวพันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าก็ได้เดินทางมาสังเกตการการปล่อยตัวของสี่แกนนำเช่นเดียวกันนะครับ
ภายหลังสารอาญายกคำร้องฝากขังในความผิดเกี่ยวกับคดีการชุมนุม
พร้อมกล่าวว่าทันทีที่ทราบเรื่องการปล่อยตัวของทั้งสี่คนนะครับก็รีบเดินทางมาทันที
แต่เนื่องจากติดภารกิจการประชุมในช่วงดึกนะครับจึงไม่สามารถรอได้
โดยส่วนตัวเธอเชื่อว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของประชาชนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าประชาชนนะครับ
ไม่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูลได้กำหนดไว้นะครับ
และตอนนี้ศาลได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งจะกู้ความศรัทธา
ทำให้สถานการณ์คลี่คลายนำไปสู่การปรณีประนอมได้นะครับหากรัฐบาลต้องการประนีประนอม
ก็คงไม่จับผู้เห็นต่างไปขังคุกครับ ที่มายืน ทันทีที่ได้รับทราบจริงๆตั้งแต่ช่วงเย็น
ว่าจะมีการปล่อยตัวทั้งทนายอานนท์คุณสมยศคุณเอกชัย
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยในวันนี้ก็รีบมานะคะ
แล้วก็ได้ทราบพร้อมกับทุกท่านว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นการปล่อยตัวในช่วงเที่ยงคืนอย่างไรก็ตามนะคะ
นี่คงไม่ใช่ คงไม่ใช่ชัยชนะของประชาชน
คงไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องดีอกดีใจมากมายอะไรนะคะไม่ได้หมายความว่าการปล่อยตัวไม่มีความหมาย
แต่ว่าพวกเขาไม่ควรต้องอยู่ในนั้นตั้งแต่แรกนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูป
ผู้ที่ออกมาพูดความจริงทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมจะต้องรับ
แต่พวกเขาก็ต้องอยู่ในเรือนจำนานเป็นเวลาหลายวัน
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพของตนเองซึ่งได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ
ฉบับ หกสิบ ซึ่งเป็นฉบับที่ไม่ดีเนี่ยแหละค่ะก็ยังคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
เพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาเพื่อยืนยันว่าศาลได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการ
นั่นก็คือการไม่อนุมัติให้มีการ กักตัวอยู่แบบนี้ต่อไป
อย่างไรก็ตามนะครับแกนนำคณะก้าวหน้ายังกล่าวอีกว่า
ทั้งนี้ผู้เรียกร้องย่อมพร้อมที่จะเจรจา
แต่คนที่ไม่พร้อมคือผู้มีอำนาจฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครั้งนี้รัฐบาลแก้ไขปัญหาผิดจุด
หากการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ
หรือรัฐบาลไม่จริงจังที่จะฟังเสียงประชาชนนะครับ
การชุมนุมที่ผ่านมาหลายสัปดาห์
ถือเป็นฉันธามติของประชาชนที่ไม่มีแก่นำ
ซึ่งล้วนแต่ต้องการให้แก้ไขสามข้อเรียกร้อง
นั่นก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากตำแหน่งนะครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูลใหม่และการปฏิรูปสถาบันนะครับ
หากไม่ได้รับการแก้ไขตามข้อเรียกร้องที่บอกไว้
ก็เชื่อว่าประชาชนจะยังคงชุมนุมประท้วงกันต่อไป
ครับคุณผู้ชมครับณเวลานี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เหลืออีกไม่ เหลืออีกไม่ถึงสามชั่วโมงนะครับ
แก่นนำทั้งสี่คนก็จะถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ
โดยบริเวณรอบของเรือนจำพิเศษกรุงเทพณขณะนี้นะครับ
ก็มีสื่อมวลชนปักหลักรอทำข่าวแล้วก็ติดตามสถานการณ์
แล้วก็ยังมี กลุ่มมวลชนนะครับจำนวนมากนะครับ
เดินทางมาให้กำลังใจบริเวณรอบของเรือนจำพิเศษกรุงเทพแห่งนี้ด้วยครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ

ครับเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะมีการปล่อยตัวหรือไม่อย่างไรในช่วงเวลาไหนนะครับ